เอ้ามาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
สนุกตื่นเต้นกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ทั้งสองท่านเคยดูหนังเรื่องนี้ไหม

มีช่างผมคนหนึ่งเขาคลั่งคล้ายตัวละครคนนี้มากเลย
เพราะฉะนั้นก็เลยแต่งตัวเนี่ยนะครับ

ก็นี่แหละครับรับงานทำความสะอาดครับ
รับงานเป็นช่างตัดผมเหรอคุณ ยังไง

สไตล์เขาเป็นสไตล์เขาในภาพยนตร์
แต่ว่าพี่คนนี้ไม่ได้เป็นคนทำความสะอาด

เขาชื่นชอบตัวละครตัวนี้มากครับ

ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เราเอาภาพมาให้ดูกันเลยนะว่าเหมือนขนาดไหน

นี่เวลาการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเราเขา
มันเป็นสไตล์เขาถ้าตัดมันจะไม่เหมือนแจ็คส เปโร่นี่เขาบอกว่าเขาไปลงทุนซื้อวิกซื้อชุด ซื้อหมวก ซื้อมันทุกอย่างให้เหมือนจอห์นนี่เดปใน ภาพยนตร์เลยก็คือเจ้าแจ็คสเปโร่นี่แหละครับอ๋อ อืม ค่ะ
นี่แล้วก็คุณพี่คนนี้เขาชื่อว่าคุณพี่ธีรพัฒน์โมกล้าหรือว่าช่างที
เผยว่าการแต่งชุดดังกล่าวเนี่ยตัวเองอย่างที่บอกชื่นชอบอยู่แล้วกับบทบาทของกัปตันแจ็คสเปโร่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
แล้วนอกจากจะใส่ชุดนี้ในตอนทำงานแล้วตอนนอนแกก็ใส่ด้วย

ดูลูกค้าที่เขามานี่ชาวต่างชาติ

ชื่นชอบมากให้มาตัดพงตัดผมแบบนี้

ก็เลยตัดให้เป็นผมสั้นแบบนี้

แล้วก็เขาบอกว่าลูกค้าเข้าร้านเพียบเลยนะครับ
เด็กน้องหนูเขาก็ชอบเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาก็ชอบดูภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกัน
โอ้โหเขาชอบเขาไม่กลัวเนอะไม่กลัว
ไม่กลัวแต่เจอพี่คนนี้ก็มีเกรงนิดนึงขนลุกขนพองนิดหน่อย
อย่าพูดจาอะไรไม่ดีพี่เขาถือใบมีดโกนอยู่คุณชนะ
แซวเล่นนะพิธีแหมก็เห็นพิธีใส่อย่างนี้ก็น่าจะเป็นคนอารมณ์ดี

เอาล่ะคุณผู้ชมครับใครที่เห็นแล้วนะอยากจะไปลองดูเหลือเกินว่า
ก็ไปกันได้นะครับใครที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าแวะเวียนไปที่นั่นนะครับ
ตลาดสดแม่เฮียถนนเรียบคลองชนประธานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แม่เหี่ยนะตลาดสดแม่เหี่ยเรียบคลองชลประธานเชียงใหม่

ไปตัดกันดูได้ถ้าจะตัดแล้วออกเดินจากร้านจะต้องเดินออกท่านี้
ไม่จำเป็นไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นไม่เอา
นั้นอย่างที่ผมบอกผมว่าน้ำในหูน่าจะไม่เท่ากันเดินคลองแคง
คองแคงอย่างนี้ ไม่ใช่พี่เขาเป็นคาแรคเตอร์

ดมยาหน่อยไป

ใช่นี่ลงเรือมาแล้วมาตัดผมก็ยังเป็นเหรอยังไง